การที่เกิดขึ้นฆ่าโหดเลยทีเดียวนะคะ
หนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้น
ตอนนี้กำลังตามล่าหาคนก่อเหตุ
หาแรงจูงใจในการก่อเหตุ
ลักษณะตำรวจคาดแบบนี้ว่า

แล้วเอาศพมาทิ้งไว้ที่นี่
แล้วก็รอยยิงนะยิงแต่ใบหน้าเลยนะฮะ
ที่สำคัญเพื่อนสาวคนสนิทของตัวผู้ตาย
ที่อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายหายตัวไปด้วยนะคะ
ลองไปดูนาทีตอนที่ญาติแม่ป้าไปเจอค่ะ
โอ้โห เราฟังแล้วแทบขาดใจเลยนะคะ
หัวใจค่ะไปเห็นสภาพศพของลูกนะ

เพราะว่าโดนยิงกระสุนลูกปลายแล้วมันกระจายไงคะ

เป็นแม่ของหนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษคนนี้นะคะ
หลังเห็นศพลูกชายตัวเองในป่าย่าข้างทาง

คือเรื่องของเรื่องคือลูกหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันเสาร์
แล้วก็กลายเป็นว่ามีคนไปเจอศพช่วงสายของเมื่อวานนี้
อย่างที่บอกว่าถูกทิ้งในป่าตรงนี้เป็นเหมือนข้างร่องน้ำ

ใส่เสื้อยืดสีดำแขนยาวกางเกงยีน
แล้วอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกใบหน้าเนี่ยโหปูดบวมเต็มไปด้วยเลือดอะ
แล้วคางเนี่ยคล้ายกับถูกตีด้วยของแข็งจนกระดูกแตกเลยนะคะ
สันนิษฐานว่าน่าจะถูกฆ่าจากจุดอื่นแล้วเอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้
แม่ของคนตายเนี่ยนะคะชื่อคือคุณแม่เล่าแบบนี้
แม่ของในเบนบอกว่าเย็นวันเสาร์
วันนั้นก็แปลกใจนะลูกเข้ามากอดบอกลา
บอกว่าเดี๋ยวเพื่อนอาจจะชวนไปทำงาน

จนกระทั่งรู้ว่าลูกขี่รถไปจอดที่บ้านญาติของเพื่อนสาวคนสนิท
ซึ่งเพื่อนสาวคนสนิทอันนี้อายุสิบสี่ปี
ชื่อว่าน้องปิงปองแล้วช่วงค่ำเอาจริงยังติดต่อกับลูกได้อยู่เลยนะ
ค่ำวันเสาร์ใช่ไหมยังติดต่อได้อยู่
จนกระทั่งสิบโมงเมื่อวาน

แต่มารู้ข่าวว่าลูกเสียชีวิต
แม่บอกตอนนี้อยากเจอที่สุดก็คือเพื่อนสาวคนสนิทของลูกชาย
เพราะเป็นคนเดียวที่อยู่กับลูกก่อนที่ลูกจะมาเป็นศพ

กล้องวงจรปิดตอนห้าโมงครึ่งของวันที่หกพฤษภาคม
มันจะมีจังหวะที่จับภาพได้ว่า
ตัวผู้เสียชีวิตนะคะหนุ่มลูกครึ่งคนนี้หรือว่านายเบน
ขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งมอเตอร์ไซคันนี้
ก็เป็นมอเตอร์ไซค์สีฟ้าเป็นรถของแม่เขานั่นแหละค่ะ

อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านของตัวเอง
แล้วมันก็จะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งลองไปดู
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาตอนหกโมงสี่สิบแปดนาที
เอาจริงยังจับภาพได้เห็นอยู่เลยว่าเบน
ขี่รถอยู่ในหมู่บ้าน ใช่ค่ะ ก็คือเย็นวันเสาร์นะอันนี้นะ
แล้วตำรวจก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดนี้เก็บรวบรวม
ทีนี้ในขณะเดียวกันแล้วปิงปองล่ะ
ปอนเพื่อนสาวคนสุดท้ายที่มีหลักฐานว่าอยู่ด้วยกันกับเบนเนี่ย
หายไปตอนนี้ญาติบอกว่ายังไม่เจอตัวนะคะ

ที่สำคัญคือญาติและครอบครัวเป็นห่วงว่าจะเกิดอันตรายกับปิงปองหรือไม่
เฟซบุ๊กนะคะเขาบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อนของเบนเนี่ย
มีการโพสต์ลักษณะเหมือนด่าใครบางคน

แล้วลักษณะพูดเหมือนด่าเกี่ยวกับเรื่องพูดถึงของเรื่องยาเสพติดอะไรลักษณะนี้
ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าอันนี้มันเป็นคำเหมือนโพสต์สุดท้ายของเขา
ครอบครัวตอนนี้ถามว่าแล้วเอายังไงต่อ
ก็ระหว่างที่รอตำรวจรวบรวมหลักฐานนะคะตามหาคนก่อเหตุ
ก็มีการนำร่างของเบนไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านพักค่ะ
แล้วก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
โดยเฉพาะป้าของเบนเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวทางน้ำตาว่า
ครอบครัวทำใจไม่ได้ในเรื่องนี้อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้าย
ส่วนปิงปองเพื่อนสาวคนสนิทตอนนี้ก็ยังหาตัวไม่เจอ
แล้วป้าบอกอยากให้เพื่อนๆของหลานออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจได้ไหม อยากได้ตัวอย่างเดียวอยากรู้จ้ะ อยากรู้ว่ายังอย่างต้องเอาน้องไม่ยังจะอีจ้ะ ตอนนี้ก็คือครอบครัวก็ ยังทำใจไม่ได้
ครอบครัวของเบนเนี่ยทำใจไม่ได้ส่วนทางด้านครอบครัวของเพื่อนสาวคนสนิทของเบน

คุณตาค่ะชื่อว่าคุณจรูนตาจรูนอายุเจ็ดสิบปี
บอกว่าเป็นห่วงปิงปองมากตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้
เมื่อวานหลังรู้ว่าเบนเสียชีวิตก็ออกตามหาปิงปองทั้งวัน
แล้วคือปกติเนี่ยเบนจะมาเที่ยวเล่นที่บ้านตลอดเลย
ก่อนเสียชีวิตเหมือนกับมีคนโทรมาหาเบนแล้วบอกว่ารถติดลม
ตอนนั้นเบนก็ยังเอาเสียมเหมือนจะออกไปช่วย
หลานสาวเนี่ยปิงปองก็นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกไปด้วย
เลยยังไม่รู้ว่าตอนนี้หลานสาวไปอยู่ที่ไหนค่ะ
เขามีโทรศัพท์มาบอกว่าให้ไปช่วย
รถติดว่าอย่างนั้นเขาก็หาเสียงได้
เขาก็แบกเสียมใส่รถคันเก่าไป
ครับแล้วแล้วแล้วอ่าปองอะ
แล้วปองก็เลยไปด้วยพี่ ปองก็ขึ้นรถไปกับพี่

สภาพใส่กางเกงขาสั้นนะครับสีกากีกากีหน่อยอยากเห็นหลานนะครับ
ไม่ว่าจะเจอสภาพไหนก็แล้วแต่ สภาพไหนก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละครับ
เมื่อวานนี้ผมเดินทางไปทางแม่ทะนะครับพุ่งไปหาหลาน
เพื่อจะไปหาเบาะแสด้วยตัวเองมั่งอะไรมั่ง
ไปเจอตำรวจข้างทางมั่ง
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เบาะแสของหลานเลยใช่ไหมครับ
ยังเลยครับยังที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่เจอเลย
ยังไม่ไม่มีเลยข่าวอะไรก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักอย่าง
ตาพูดไปเนี่ยน้ำตาซึมไปแล้วบอกเลยว่าปิงปองเป็นหลานสาวคนเดียวที่รักมาก
ก็หวังแต่ตำรวจจะตามตัวคนก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจภูทรแม่ท้าลงพื้นที่แล้วนะคะตามหาปิงปองก่อน
และเดี๋ยวก็ต้องไปไปหาข่าวก่อนก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดในหลายมุม
เพราะอะไรต้องไปตามหาคนร้ายที่ไปทำร้ายเบนจนเสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ใช่ฮะยังเด็กหนุ่มอยู่เลยนะอายุ สิบเจ็ด ปีนะลูกครึ่งไทยอังกฤษถูกยิงตายซะแล้ว